เรื่องราวของการทำพิธีของคุณผู้ชมพิธีครอบครูหลายคนเห็นแล้วนะว่าหลังจากที่ได้ครอบเสียนครูลงไปแล้วมีอาการแปลกๆผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะทันทีที่อาจารย์เนี่ยได้สวมเศียรพ่อแก่ลงไปที่ศีรษะของผู้หญิงคนนี้นะคะ ครับ
เธอจากที่นั่งนิ่งๆพนมมือสงบสงบเนี่ยค่ะก็ลุกขึ้นมาชูไม้ชูมือจนอาจารย์ต้องประคองเอาไว้ให้เหมือนกับสงบสงบลง
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศพิธีการครอบครูที่สำนักแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ ระยองนะ
เนี่ยค่ะอาจารย์ได้ท่องบทสวดแล้วก็ทำการครอบเสียรพ่อแก่ลงไปไม่กี่นาทีเธอก็มีอาการอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เริ่มจากตัวสั่นเทาก่อนจากนั้นก็มีอาการเกร็งเกร็งร่างกายแล้วก็แสดงท่าทีคล้ายกับคนแก่
อาจจะมีหลังค่อมหน่อยนะมีลักษณะยืนไม่ตรงยืนไม่แข็งแรงมั่นคงแบบนี้
หลายคนที่เห็นเนี่ยตกตะลึงงึงงันเลยนะ น่าดูนะคะเนี่ยบางคนบอกโอ้โห ไม่เคยเจอนะคะ
หลายคนเขาก็คาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีองค์พ่อแก่คุ้มครองอยู่ไง
พอสวมเสียงพ่อแก่เข้าไปปุ๊บก็เลยออกอาการแบบนี้นะคะ
ผู้ที่นับถือในพ่อแก่เนี่ยเชื่อนะคะว่าการที่ได้มาเข้าร่วมพิธีครอบเสียรพ่อแก่จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง
เรื่องอะไรร้ายที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็จะถูกปัดเป่าไปชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญงอกงามอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเอามาให้ดูกันแล้วก็ขอย้ำเตือนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โอ้โหมีอาการอยู่พักใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะคุณนะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ